ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับวิกฤตมักจะเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว
มาปุ๊บเราไม่ทันได้ตั้งรับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
และครอบครัวที่มาในวันนี้ก็เช่นกันครับ
เมื่อวันหนึ่ง กำลังสำคัญของบ้านต้องล้มลงเพราะป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ทำให้เป็นอมภาษณ์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ชีวิตครอบครัวต้องเปลี่ยนไป จากคนที่เคยอยู่อย่างพอเพียง ก็ไม่เพียงพอ
เราไปชมเรื่องราวชีวิตของครอบครัวคุณต้นจากจังหวัดราชบุรีพร้อมกันครับ

แสงสีอายุห้าสิบสามปีทำงานก่อสร้างนี่แหละ ผมอยู่กับแฟนมา

ต้องขัดสนเราก็มีกินมีใช้ไปวันหนึ่งอะไรครับ
ตอนเดือนตุลาปีหกสิบเอ็ด

เงยขึ้นมาตามันลายมืดแล้วมันมองไม่เห็นใคร

หรือว่าแดดมันร้อนจัดบ้างคือเราก็ไม่รู้

คือไม่มีแรงที่จะเดินจะเหินได้แล้ว หมอก็บอกว่าเป็นเส้นเลือดตีบในส
มองมันไม่มีแรง มันอ่อนเพลียไป

ตอนนั้นเครียดมากเคยคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง
วันนั้นแฟนแฟนไม่อยู่หรอก

เคยคิดจะฆ่าตัวตายวิธีคือมีด

มีทางตะคานลงไปเนี่ย
จะลงไปฆ่าตัวตายก็โดนน้ำตาย
สู้ไว้เราต้องสู้เพื่อหลานเพื่อลูก
พอหนูรู้แม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
เขาเป็นแบบนี้เขาก็ร้องไห้
มากเลยอะ หนูก็กลับมาอยู่กับเพื่อนแม่

ถ้าเคยยายตาเดินนกแก้มที่หัวไข่
คิดจริงว่า ชีวิตนี่ต้อง
ตอนเช้าเวลาแฟนเดินไปทำงานเนี่ย

จะได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้

ก็คือว่าต้องทำกินสองคนกับลูกเขย

ห้าวันเขาเขาวิ่งหางานเขาไม่มีงานแล้ว
ผมก็จะขี่จักรยานไปตามบ้านแบบคนที่เรารู้จัก

ดีมากบางครั้ง

ก็ไม่มีตังค์ใช้
ชีวิตลำบากบางวันเช้าก็ไม่มีกิน

บางทีฉันกินข้าวก็น้ำป่าก็มีนะ
เคยเหมือนกันที่ว่าแบบเราไม่มีอะไรจะกินเลย

คือเราไม่อยากจะให้เขาแบบคิดมากว่า
แบบเราไปขอข้าวเขามาอะไรอย่างนี้
คือแบบให้แฟนได้กินก่อน

ลูกไม่รู้ไม่ไม่เป็นนม พอมีตังค์พอซื้อนมให้กินเร็วกินก่อน กินก่อน กินก่อน แล้ว
ก่อน ยาหางานทำไปช่วยที่บ้านมาเก็บยาวันละสองร้อยห้าสิบทุกวัน ทุกวันนี้ก็พยายามอยากจะทำงาน อยากจะ
บ้านที่เราอยู่เนี่ยอยู่อย่างลำบากห้องน้ำก็ไม่มี
อะไรอย่างเงี้ยฝนตกที่ข้างฟ้าฝนก็สาด
ทีนี้ รวมตัวกันมากองอยู่ที่เดียว หลบฝน ไม่ให้ฝนเปียก
อีกอย่างคือห้องน้ำคือไปไกลจากบ้าน
แล้วแฟนผมก็คือเดินไปไม่ได้เราก็ต้องอุ้มไปแบบลำบาก
ทุกวันนี้ถ้าฉันมีเงินสักก้อนหนึ่ง ฉันจะลงทุน ปลูกลานค้าขายสักลานหนึ่ง
ซื้อผักซื้ออะไรมาขาย เพื่อจะดูแลครอบครัวอีกด้านหนึ่ง
อยากทำอยากมีจริง
นี่แหละครับคำว่ารักเป็นเหมือนยาชูกำลังที่ทำให้คนในครอบครัวมีพลังต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้
ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้บอกออกมาเป็นคำพูด
แต่การกระทำมันทำให้พวกเรารับรู้ได้ว่าพวกเขารักกันจริง
แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันจริง
ครอบครัวของคุณต้นจากจังหวัดราชบุรีอยู่ที่เวทีแห่งนี้แล้วครับ

จริงแล้วพี่ต้นเมื่อก่อนเนี่ยฮะที่อยู่กันเนี่ยก็ช่วยกันเป็นเรี่ยวแรงแข็งขันหมดเลย

กำลังก็ยังดีอยู่ในตอนนั้นก็เงินทอง
หนี้มีสินใดทั้งสิ้น

ทำไมมันมันวิกฤตมันมาได้ไงอยู่อยู่แล้วทำไมพี่เมาส์เกิด
เป็นเส้นเรื่องรีบในสมอง

จำได้ไหมครับว่าวันนั้นก่อนที่มันจะเกิด
เรื่องราวชีวิตนี้ก็คือล้มใช่ไหมพี่เมาส์
ก็ไปหิ้วปูนนะจ๊ะไปหิ้วปูนทีนี้น้ำมันมืด
มองอะไรไม่เห็นก็เลยทะล่าทะล่าเป็นจับไปทาง
โชคดีที่ว่าพี่ต้นนี้ประคองไว้ได้ทัน
แล้วก่อนหน้านี้มันไม่มีอะไรเตือนเรามาก่อนเลยเหรอครับ
แล้วคือแบบเขาเป็นโรคประจำตัวคือเขาเป็นความดันอยู่แล้วครับ

แล้วถ้ามันร้อนด้วยอะไรอย่างนี้ครับต้องเขาเซฟไป
เป็นความดันเนี่ยแล้วจริงแล้วเขากินยารักษาอยู่ไหม?

ก็กินบ้างขาดบ้างครับบางทีถ้าเรามีเราก็ซื้อยาให้กิน

เกิดเหตุการณ์ที่พี่เมาส์ล้มลงแล้วแล้วยังไงต่อ

คือแบบไม่มีแรงไปแล้วแบบลุกไม่ได้เดินไม่ได้แล้ว
ต้นก็เลยอุ้มไป ไปหาหมอ แล้วหมอวินิจฉัย ครับผม ครับผม
คือยำดันคือเราคาดกินด้วยด้วยอย่างเงี้ย คือว่าเราก็รู้แล้วคือหมอว่ามันจะชาคือว่าเสียไปข้างหนึ่งอะ ที่หมอบอกน่ะบอกว่า
ในตอนนั้นแต่พอออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเห็นบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมปริปากบอกกับพี่เมาส์เลย
เพราะอะไรคุณถึงไม่บอกความจริงกับเขาว่า
หมอพูดมาว่าคุณจะเป็นอมภาษณ์แล้วนะ

แบบ สู้เก็บไว้ดีฟ่าคนเดียว

สู้เราเป็นผู้ชายเราไปคนเดียวดีกว่า
แล้วคุณเก็บความลับนี้ไว้ได้นานแค่ไหนครับ

เมาส์แล้วเริ่มตอนนั้นเริ่มเอกใจไหม?

แต่ก็คิดว่าตัวเองแค่ป่วยแล้วเดี๋ยวก็ให้อะไรอย่างเงี้ย

ก็แค่กำลีกำลังไม่มีเดี๋ยวก็ต้องหาย

ระยะสามสี่เดือนที่ผ่านมาพี่ต้นคือคือดูแลกันยังไงอะครับ

ต้นน้ำเราต้องอุ้มพาไปอาบอะไรครับ
อะไรทำให้พี่ต้นตัดสินใจว่าต้องบอกความจริงกับผู้หญิงคนนี้แล้วว่า
คุณเป็นอมภาษณ์แล้วนะ

แล้วเราค่อยปลอบใจไปเรื่อยว่าเดี๋ยวมันก็หาย

คือดีว่าแบบมันล่าช้าเวลาล่าช้าไปมันก็แบบ

เมาส์พอพี่ต้นเขาบอกความจริงอย่างนั้นแล้วครับ

คิดว่ารับไม่ได้ตัวเองต้องมาเป็นภาระเขาอะไรอย่างเงี้ย

อยากจะตายอย่างเดียวช่วงนั้น

พอเผลอแล้วพอไม่มีคนอยู่ในบ้าน

คิดว่าไม่อยากอยู่แล้วชีวิตนี้
อยู่ไปก็เป็นภาระเขาเลย

ป้าเขาจะได้ไม่ต้องมาห่วงใยอะไรเรา
อยู่ก็ช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้
ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอคะวันนั้น
ทำงาน ทำงานกันหมด อยู่กับร้านแก
นี่แหละ แล้วใครมาเจออะพี่เมาส์
น้องแก้มมาลง น้องแก้มลงคิดแล้ว

แล้วไม่ตาย ย่าไม่ตาย

ตายแล้ว พี่ต้นปลอบใจเขาว่ายังไงปลอบผู้หญิงคนนี้ว่ายังไงฮะ แบบตัวเองสู้ดิแบบ
เราคนดูแลเรายังไม่เรายังไม่ท้อเลย

ในเมื่อ อยู่อยู่กับลูกหลานไปก่อนถ้าตัวเองเป็นอะไรไปลูกหลานจะอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้
คือพยายามปรับทุกอย่างแม่เดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดมาก
พี่เมาส์เดี๋ยวนี้ยังคิดอีกไหมหนูถามจริงจริง
ไม่คิดแหละอยู่กับหลานแหละ

ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลายคนนะที่คิดสั้นนะพี่เมาส์
เมาส์อยากให้กำลังใจกับหลายคนที่ตกอยู่ในสภาพอย่างเรายังไงบ้าง

เกิดมาต้องสู้อย่าท้อ
ท้อได้แต่อย่าถอย สู้

แล้วต้องไปหาหมอทุกเดือนไหมเนี่ย
ไปครับ
แต่ช่วงนี้ยังไม่ไปเลยเพราะว่า

สาเหตุหลักที่ไม่ได้ไปหาหมอเลยคือ

ไปแต่ทีเราต้องลดเช่าเข้าไป
ค่ารถไปหาหมอเท่าไหร่อะครับ
รถเช่าไปก็อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยครับ
แล้วเราเอาเงินที่ไหนเงินทองที่ไหนได้มาจากใครอะ

หมุนกินใช้ไปในบ้านบางทีงานเขาไม่มีเราก็ต้องหยุด

หางานตามบ้านเก็บยุ้งเก็บย่าตามส่วน
เห็นบอกว่าเจ้ายาก็ช่วย

คือดีเป็นคนที่ว่าสู้งานนี่ครับ
แบบมีงานก็คือลุยตลอด
คือพยายามที่จะช่วยแม่ช่วยพ่อตลอดอะไรอย่างนี้
พยายามจะต้องให้ในบ้านมีเงินใช้มีข้าวกิน
ทำไมเราต้องช่วยถึงขนาดนี้ครับ
ในเมื่อครอบครัวนี้ถ้าพูดกันจริงแล้วเราก็คือเขย
ทำไมเราต้องสู้เหนื่อยยากขนาดนี้ยา เหมือนแม่

พ่อแม่นี่เหมือนแม่น้อง ช่วย

กินแล้วแต่พอเช้าเราไม่มีงานทำเรา
คิดแล้วโอ้เย็นจะเอาไหนกินอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ได้ทุนสักก้อนหนึ่ง
พี่ต้นคิดว่าจะไปต่อลมหายใจไปต่อชีวิตพวกเรา

ก็อยากจะให้แฟนมีร้านขายของชำ

เราก็ไปทำงานก่อสร้างได้เลยครับ อืม

เดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องตอบคำถามสี่ข้อ

และการลงมือทำอย่างไม่มีข้อแม้
เป็นเหมือนแรงส่งให้ครอบครัวนี้
ต่อสู้อย่างสุดหัวใจนะครับ

เพื่อทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พลาดไม่ได้ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
กรอกทรายใส่ถุง

ภายในระยะเวลา

เริ่มจับเวลาครับ ไปเลย บอกแล้วครึ่งทางแล้ว เอาละถุงที่สามมัดมัดมัด
ขอบคุณครับ
วันนี้ไปเสนอ